ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่จากพรรคเพื่อไทย
วันนี้จะมาอภิปรายตามยติ
ซึ่งเป็นการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ
ท่านประธานครับ ตั้งแต่ผมเป็นต้นไป
ไล่ไปจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนผู้อภิปรายอีกหลายท่านครับ
วันนี้ สมาชิกพรรคฝ่ายค้านเราจะมาอภิปรายในเรื่องความล้มเหลวของรัฐบาล
ในด้านการบริหารเศรษฐกิจ
ท่านประธานครับวันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะครับ
ว่าแปดปีที่ผ่านมาอยู่กับพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เศรษฐกิจพังล้มเหลวไม่เป็นท่า
วิกฤตต่างๆมากมายรุมเร้าการแก้ไขปัญหา
ผิดทิศผิดทางความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันไปทั่ว
วันนี้ ถึงได้มีคำว่า แพงทั้งแผ่นดิน จนทั้งแผ่นดินพังทั้งแผ่นดิน
ประเทศไทยจากที่เคยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง
มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีมีนักลงทุนมากมายทั้งในและต่างประเทศ
มาวันนี้นักลงทุนต่างชาติไม่มาอีกต่อไป นักลงทุนในประเทศเศรษฐีเจ้าสัว
ขนเงินลงทุนไปต่างประเทศเกือบหมด บ่อเกิดแห่งปัญหามาจากการที่เราได้ผู้นำ
ที่ไม่มีความรู้ความสามารถ ตีโจทย์เศรษฐกิจผิดพลาด
ทำให้บริหารผิดทิศผิดทาง ไม่มีวิสัยทัศน์ในระยะยาว
ท่านประธานครับนอกจากนั้นยังไม่มีความรับผิดชอบชอบผลักภาระความผิดพลาดของตน
ไปยังผู้อื่นและพี่น้องประชาชน จนนำมาสู่ความตกต่ำทางเศรษฐกิจ
เกิดวงจรอุบาททางเศรษฐกิจเกิดขึ้นมาล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ที่กล่าวว่ารัฐบาลเป็นบ่อกเกิดแห่งปัญหามีอยู่สามเหตุครับ
หนึ่ง รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่ไร้วิสัยทัศน์
แก้ไขปัญหาเนี่ยแก้แบบเฉพาะหน้าไปวัน
คือการป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิด
เห็นได้จาก แนวการพูดของนายกรัฐมนตรีในหลายครั้งหลายวาระ
เช่นเรื่องราคายางพาราเกิดปัญหาให้ไปขายดาวอังคาร
ปลูกไม่ได้ให้ไปปลูกหมามุ้ยน้ำท่วมให้ไปเลี้ยงปลา
ล่าสุดบอกว่าให้ครัวเรือนนึงเนี่ยไข่มันแพงใช่ไหม
ไปเลี้ยงไก่ครัวเรือนละสองตัว
นี่คือความไม่มีวิสัยทัศน์เราฟังมาตลอด เจ็ดแปด ปีเนี่ย
เราไม่เคยได้ยินวิสัยทัศน์ที่เป็นประโยชน์
ไม่เคยได้เห็นอนาคตอันสดใสจากปากของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เรื่องที่สอง รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ไม่รับฟังเสียงของประชาชน
ไม่ยอมรับความผิดพลาดเอาแต่โทษว่าคนอื่น
สาเหตุมาจากอะไรครับมาจากการที่ท่านเนี่ยไม่ได้มีที่มาจากพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ท่านมาจากการสืบทอดอำนาจผ่านรัฐธรรมนูญ มาจากสวสองร้อยห้าสิบคน
ท่านจึงไม่มีความรับผิดชอบมีความรู้สึกที่จะต้องรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชน
อย่างที่นายกรัฐมนตรีที่ดีพึงมี
นักวิชาการสมาชิกพรรคฝ่ายค้านอย่างพวกผมเนี่ยพูดหลายครั้งครับ
วิธีการที่ท่านบริหารเศรษฐกิจมันผิดทิศผิดทางต้องแก้ไขต้องปรับแก้ในจุดนั้นจุดนี้
สุดท้ายท่านไม่ไม่ฟังเลยจนกระทั่งวันนี้เศรษฐกิจมันดิ่งเหวมาถึงจุดที่เป็นอยู่อย่างทุกวันนี้
ข้อสามเป็นรัฐบาลที่ ไม่มีความรู้ความสามารถในทางเศรษฐกิจเลย
เมื่อช่วงเช้าผมฟังกัน ท่านนายกรัฐมนตรีมาตอบคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
บอกเศรษฐกิจดีอย่างงุ้นอย่างนี้นักลงทุนไหลเข้าพี่น้องประชาชนไม่ได้เดือดร้อน
มีความสุขกันหมดฟังดู ผมตกใจนะครับว่านี่หรือคือมุมมองของรัฐบาล
ที่กำลังจะดูแลปัญหาของพี่น้องประชาชน ท่านเนี่ยมาให้คำพูดในหลายครั้งหลายวาระ
เช่นเรื่องที่พูดเมื่อเช้าบอกว่าเศรษฐกิจปีหกห้าสัญญาณดีทิศทางดี
เช่นเรื่องที่บอกว่าราคาสินค้าราคาแพง
มันแพงแป๊บเดียวชั่วครั้งชั่วคราว
แพงเพราะว่ามีคนบริโภคเยอะ
นอกจากนั้นเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของการประเมินราคาน้ำมันโลก
จนกระทั่งวันนี้เนี่ยราคาน้ำมันพุ่งดิ่งไม่สามารถพุ่งสูงขึ้น
จนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ในเรื่องราคาน้ำมันในประเทศได้
และที่สำคัญที่สุดคือการ ประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจที่ผิดพลาด
ไม่ยอมรับความจริงว่าวันนี้ เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย
นักวิชาการเขาชี้ตรงกันหมดครับว่าวันนี้เศรษฐกิจไทยเน

แต่ว่าสินค้าเนี่ยมีราคาแพงสินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาแพง
ยกเว้นรัฐบาล รัฐบาลจงใจปกปิดครับ
เท่ากับเป็นการลากเอารัฐบาลไปตบกลางสี่แยก
เพราะนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่ารัฐบาลบริหารงานเศรษฐกิจล้มเหลว
ความผิดพลาดนี้นำไปสู่หลายสิ่งหลายอย่าง
ที่ได้เรียนครับหนึ่งเศรษฐกิจฝืดเคือง
เติบโตทางเศรษฐกิจต่ำรายได้ของประชาชนลดลง
คนไม่มีเงินใช้สอยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
สินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาแพงขึ้น
รายได้มันโตตามค่าใช้จ่ายไม่ทัน
และที่สำคัญที่สุดที่ชี้ชัดก็คือ
ภาวะหนี้สินที่เกิดขึ้นกับประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นภาค ธุรกิจหรือว่าภาคครัวเรือน
นี่จึงเป็นที่มาของคำว่าแพงทั้งแผ่นดิน
จนทั้งแผ่นดินพังทั้งแผ่นดิน
ท่านประธานครับ ภาวะเศรษฐกิจชะงักงันเนี่ย
ต้นเหตุมันมาจากการบริหารที่ผิดมาต่อเนื่องแปดปีนะครับ
ท่านไม่ทำการสร้างงานท่านกู้มาอย่างเดียวกู้มาแล้วก็แจก
แทนที่จะสร้างงานสร้างเศรษฐกิจให้มันหมุนเวียน
ให้พี่น้องประชาชนมีหนทางในการหารายได้มันไม่เกิด
การใช้งบประมาณก็ไม่ถูกต้อง
จนกระทั่งประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง
การทุจริตในภาครัฐ เขาบอกเลยครับว่า
มันลดต่ำลงลำดับก็ลดต่ำลงและที่น่าอายที่สุด
คือในช่วงห้าปีที่ผ่านมาลำดับเราลดลงอย่างต่อเนื่อง
ลดลงทุกปีทุกปีทุกปีทุกปีห้าปีห้าปีต่อเนื่อง
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นท่านกู้เงินมารีดภาษีมา
ใช้ไม่เป็นไม่สร้างงานไม่สร้างความหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ
ไม่มีการกระตุ้นผ่านตัวคูณทางเศรษฐกิจ
สุดท้ายมีแต่แจกเงินกับซื้ออาวุธ
เงินกับซื้ออาวุธเนี่ยเป็นการสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงของประเทศ
มันเป็นเพียงแค่การซื้อเสียงล่วงหน้าผ่านทางงบประมาณของรัฐเท่านั้น
เศรษฐกิจฝืดเคืองในเวลานี้รัฐบาลท่านจะโทษว่าโควิดไม่ได้นะครับ
อย่ามาอ้างโควิด เพราะเศรษฐกิจตกต่ำในครั้งนี้มันตกต่ำมาตั้งแต่วันที่พลเอกประยุทธ์ ปฏิวัติรัฐประหารขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อน
ท่านมีอุปกรณ์เครื่องมือครบถ้วน งบประมาณเนี่ยท่านใช้มาเจ็ดกว่าปีเจ็ดปีกว่าๆท่านใช้มาแล้วยี่สิบกว่าล้านล้านบาท
พรก.กู้เงินอีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท ถามว่าเวลามีไหม ท่านมีเวลามาเจ็ดปีกว่าเจ็ดปีกว่ายังจะขอเวลาอีกไม่นานอีกหรอครับ
เมื่อเครื่องมือมีพร้อมทุกอย่างทั้งเงินงบประมาณทั้งเวลา สุดท้ายสิ่งเดียวที่ท่านไม่มี คือความรู้ความเข้าใจครับในเรื่องของการบริหารเศรษฐกิจให้มันดี
คือมันเกิดจากด้านของราคาที่มันถีบตัวสูงขึ้นเกิดจากอะไรปัจจัยแรกหนึ่งคือราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันโลกเนี่ยมันถีบตัวสูงขึ้นวันนี้เนี่ยท่านบริหารจัดการผิดพลาดจากกองทุนน้ำมันที่มีเงินสะสมกว่า สี่หมื่น ล้านบาทวันนี้ติดลบหมื่นกว่าล้านบาทแล้วไม่รู้ต้องกู้อีกเท่าไหร่ ส่วนที่สองเป็นการราคาขึ้นจากปัญหาของเรื่องหมูนี่แหละครับเพื่อนสมาชิกก่อนหน้าเพิ่งอภิปรายไป ท่านบริหารแบบปกปิดความผิดพลาดในเรื่องของ
การระบาดของโรคอหิวาในหมู สุดท้ายสินค้ามันลดลงราคาหมูถีบตัวสูงขึ้นราคาสินค้าอื่นมันถึงขยับขึ้นตาม นี่คือปัญหาของประเทศไทยในปัจจุบันในเรื่องของการบริหารในเรื่องของราคาสินค้าที่มันถีบตัวสูง ในปีนี้ ผมบอกเลยครับในปีนี้ ถ้ายังบริหารแบบ ไม่รู้ทิศรู้ทางแบบปัจจุบันนะครับ ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในตลาดยังจะถีบตัวสูงขึ้น
ไม่จบตรงนี้แน่นอน เพราะวันนี้เนี่ย ทิศทางของโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกมีความไม่มั่นคงในแถบรัสเซียยูเครนราคาน้ำมันกำลังจะถีบตัวสูงขึ้นวันนี้แตะหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลยังจะไปต่อ สองเรื่องของหมูหมูเนี่ยที่มันหายไปก็ยังไม่สามารถทดแทนได้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเริ่มใหม่ มันใช้เวลา เรื่องของ
เพราะต่างประเทศเนี่ยเขาฟื้นกันหมดแล้วเขาฟื้นตัวหลังจากโควิด ประเทศอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ เขาเนี่ยเกิดปัญหาในช่วงของที่ผ่านมา ประเทศเขาเกิดภาวะการหดตัวทางเศรษฐกิจจากเรื่องของโควิดแต่จากการบริหารที่ถูกวิธีการโดยเฉพาะในเรื่องของการกระจายวัคซีนที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง เขาสามารถฟื้นตัวอย่างจากปัญหาเรื่องโควิด
ได้อย่างรวดเร็วในปีที่ผ่านมาเขาเติบโตข้ามจากการหดตัวในปีก่อนหน้า แต่ประเทศไทย อยู่กับพลเอกประยุทธ์เรายัง เรายังมึนงงอยู่กับการว่าวันนี้เราจะเอาเอาซีโนแวคไปไขว้กับสูตรอะไรดีเพื่อที่จะมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนล่าสุดนี่ท่านกำลังจะเอาเยาวชนของไทยเป็นหนูทดลอง ท่านกำลังจะเอาไปไขว้กับ ยาประเภทต่างๆเอาวัคซีนสูตรไขว้เนี่ยไปฉีดให้กับเด็ก
เราจะไปเป็นหนูทดลองให้โลกทำไมยาก็วัคซีนดีๆก็มีก็ฉีดไป
ท่านประธานครับ ยกตัวอย่าง อย่างอเมริกาที่ได้เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยปีก่อนเนี่ยเขาติดลบปี สองพันยี่สิบ นะครับเขาติดลบอยู่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถกลับมาเติบโตข้าม ถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ประเทศไทยเราล่ะครับ ปี สองพันยี่สิบ เราติดลบถึง หกจุดหนึ่ง ต่ำสุดในเกือบต่ำสุดในภูมิภาค
ในขณะที่ปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราโตได้ไม่ถึงหนึ่งครับ ตัวเลขจะประกาศวันนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยแหละผ่านทางธนาคารแห่งประเทศไทย
เรายังติดลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ การเติบโต
นี่คือประเทศไทย ตกขบวนโลกในเรื่องของการฟื้นตัวในภาวะเศรษฐกิจหลังจากสถานการณ์โควิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อเช้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีมาตอบมาพูดในสภา พวกผมไม่เข้าใจครับ
ท่านบอกว่า ขึ้นกราฟิกบอกว่าไทยเนี่ยฟื้นตัวจากโควิดเป็นอันดับสองจากโลก
เราไม่ได้ฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด ใดๆเลยเทียบกับต่างประเทศ
สถานการณ์เงินเฟ้อในโลกวันนี้เนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยเขา เจ็ดจุดห้า นะครับ
เงินเฟ้อ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังเฟ้ออยู่ ของไทยเนี่ยมกราอย่างเดียวเนี่ย สามจุดสาม
แต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับ สถานการณ์เงินเฟ้อโลกก็คือราคาสินค้าบริการในโลกมันสูง
ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆครับสุดท้ายสถานการณ์ของการราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งสูงในต่างประเทศเนี่ย
มันจะกดทับเข้ามายังประเทศไทยจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยประเทศไทยไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ปีนี้เราจะเจอราคาสินค้า พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ถ้าบริหารอย่างไม่มีทิศมีทาง
เมื่อช่วงเช้าท่านก็ตอบมาก็เรียนตรงๆไม่เหมือนไม่คนไม่มีความรู้ในเรื่องเศรษฐกิจเลย
ท่านก็บอกว่าราคาสินค้าในต่างประเทศก็สูงเหมือนกันที่ไหนก็สูงประเทศต่างก็สูง
ก็อย่างเช่นที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นอเมริกาเนี่ย ราคาเงินเฟ้อเขาสินค้าเงินเฟ้อของเขาเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร มันเกิดเพราะว่าเศรษฐกิจเขาดีครับณรัฐบาลเขาเนี่ย
ผ่านทางรัฐบาลกลางเนี่ยเขาอัดเงินเข้าระบบที่เป็น tapering เนี่ยอัดเงินเข้าระบบ จนกระทั่งพี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี
ราคาสินค้าถีบตัวสูงขึ้น เจ็ดจุดห้า ถูกต้อง
แต่ประชาชนมีความสุขมีกำลังในการจับจ่ายใช้สอย
Cost ของเราเนี่ยเป็นเรื่องของต้นทุนสินค้ามันสูงขึ้น
สุดท้ายพี่น้องประชาชนไม่ได้มีความสุขเพราะราคาสินค้าสูงขึ้น
แต่กำลังในการจับจ่ายใช้สอยของคนไทยเราไม่มีเลย ลดต่ำลงอย่างอย่างรุนแรง
ในปัจจุบัน ค่าใช้จ่ายของประชาชนเราเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารการกิน เพิ่มขึ้นมา
ค่าใช้จ่ายอย่างพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ
ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันดีเซลจากปีที่แล้วเมื่อตอนต้นปีเนี่ย ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ
ปัจจุบันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทเกือบ สามสิบ บาท
นี่คือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นของประชาชนค่าไฟปรับขึ้นแล้วสิบหกสตางค์ต่อหน่วย
ปัจจุบันราคาก็เริ่มถีบตัวสูง
ต้นทุนการผลิตของภาคการเกษตร เพิ่มขึ้นเฉลี่ยตัวเลขน่าตกใจ
ปุ๋ยสูตรหลักเพิ่มจากสี่ร้อยเป็นพันบาท ปุ๋ยยูเรียจากห้าร้อยเป็นพันสี่
ยาปราบศัตรูพืชจากสามร้อยเป็น หนึ่งพัน
วันนี้ต้นทุนการปลูกข้าวเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อไร่
ปัญหาต่างๆมันโถมทับพี่น้องประชาชนคนไทยจนเดือดร้อนทุกด้านครับท่านประธาน
ผมจะยกมาบางด้านด้านแรกด้านหนี้สิน
หนี้สินเนี่ยก็คือหนี้ของประชาชนวันนี้ ค่าครองชีพสูงรายได้ต่ำ
นี่คือหนี้ของภาคประชาชนครับในช่วงที่พลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำรัฐบาล
ในช่วงเจ็ดปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
หนี้ภาคครัวเรือน เพิ่มขึ้นถึงสี่ล้านล้านบาท
โดยในปี หกสองทับหกสาม ปีเดียวเนี่ยขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านดูกราฟครับ

หนี้สินของครัวเรือนที่ครัวเรือนต้องแบกรับเนี่ย
พี่น้องประชาชนคนไทยมีหนี้เฉลี่ยสูงถึง สองแสน บาทต่อคนนะครับ
เฉลี่ยแล้ว สองแสน บาทต่อคน
ด้านที่สอง อัตราดอกเบี้ย

เพราะโลกที่โลกที่มันกำลังฟื้นตัวหลังโควิด
เกิดเงินเฟ้อขึ้นทั่วโลกสุดท้าย
กระบวนการที่รัฐบาลกลางหรือธนาคารกลางของหลายๆประเทศ
เขาจะต้องดำเนินการก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ย
เพื่อที่จะหยุดความร้อนแรงของเศรษฐกิจ

เราเนี่ยเศรษฐกิจซึมของเขาเนี่ยเศรษฐกิจกำลังร้อนแรง

แล้วไทยเราอย่างที่บอกเป็นประเทศเล็ก
อเมริกาเฟดเขาประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย
เชื่อผมไหมครับท่านประธานว่าภายในปีสองปีข้างหน้า

เฟดหรือว่าทางธนาคารกลางสหรัฐ
จะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง

แล้วเราเป็นประเทศเล็กสุดท้าย

เราก็ต้องปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาตามเขา
แต่คนที่เดือดร้อนคือพี่น้องประชาชนและภาคธุรกิจ
พี่น้องประชาชนที่มีหนี้สาธารณะนั่นน่ะ
กับธุรกิจที่เขาลงทุนอยู่ในประเทศไทย

สุดท้ายทุกคนจะต้องรับภาระดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้น
ปัญหาต่อมาคือปัญหาเรื่องของการว่างงาน
ท่านประธานครับตัวเลขการว่างงานในปัจจุบัน

ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาบอกว่า
ถ้านับแรงงานที่ว่างงานแอบแฝงเนี่ย
มีไม่ต่ำกว่าสี่ล้านคนในประเทศไทย สี่

แรงงานเนี่ยไหลออกจากภาคภาคบริการที่อยู่ในกรุงเทพ

เขาไหลกลับต่างจังหวัดท่านประธาน

เพราะว่าเขาไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายในกรุงเทพ

แต่สุดท้ายถึงแม้จะมีแรงงานในภาคการเกษตรเพิ่มขึ้นมา

แต่ราคาสินค้าเกษตรไม่ได้เพิ่ม

สินค้าเกษตรสูงขึ้น
แรงงานที่ไปเพิ่มในภาคการเกษตร

ทางการทางทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเลย

หมายความว่าทุกคนเนี่ยไปออกันอยู่ภาคการเกษตร

กับครอบครัวกับชีวิต

กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ว่างงานสูงที่สุด

หนึ่ง ระบบการศึกษาไทยที่มีปัญหารัฐบาลไม่สามารถที่จะ
ให้คนที่ผ่านระบบการศึกษาไทยเนี่ย
ออกมาแล้วเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ

สองก็คือรัฐบาลไม่สามารถสร้างงานในระดับที่มีคุณภาพที่มีที่ที่ต้องใช้แรงงานระดับสูงได้อีกต่อไป
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในภาคแรงงาน

เรื่องของเงินกู้นอกระบบปัจจุบัน
กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาในสมัยของพลเอกประยุทธ์
เป็นเรื่องที่ธรรมดาสามัญที่ใครก็ต้องเข้าหา

หนี้ หนี้สินของภาคเอกชนในธนาคารพาณิชย์
วันนี้กว่าสองล้านล้านบาท
เป็นหนี้ที่กำลังเป็นหนี้ สงสัยจะศูนย์

กลุ่มนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเขากำลังได้รับการผ่อนผัน
หมดการผ่อนผันเมื่อไหร่เจ๊งแน่นอน
หนี้ในภาคของการท่องเที่ยวแล้วก็การโรงแรม
พลเอกประยุทธ์ได้ทำลายความเข้มแข็งของเศรษฐกิจไทย
นอกจากนั้นท่านยังได้สร้างสังคมที่เลวร้าย
ให้กับลูกหลานในอนาคตอีกด้วย
สิ่งเดียวที่ท่านประสบความสำเร็จ
มีครับ การสร้างความเหลื่อมล้ำ
เงินเนี่ยมันกระจุกตัวที่รายใหญ่
เพราะนโยบายของท่านมันเอื้อกับรายใหญ่โดยตลอด
ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้แค่เศษเงิน
จะคนละครึ่งจะอะไรก็ตามก็เศษเงิน
สุดท้ายเงินของรัฐจำนวนมากไหลไปสู่เจ้าสัวหมด

มีการควบรวมของบริษัทเป็นบริษัทห้างค้าปลีกขนาดยักษ์

ท่านปล่อยปละละเลยปล่อยให้มันเกิดขึ้น

เขามีการควบรวมระหว่างบริษัทชื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น ของอเมริกานะครับ
สุดท้ายรัฐบาลเขาเนี่ยสามารถบังคับให้ขาย เซเว่นออกบางส่วน

แต่ไทยเราไม่มีกระบวนการนั้น
กำลังจะมาเร็วๆนี้การควบรวมระหว่างสองบริษัทยักษ์ใหญ่ในด้านการสื่อสาร
ซึ่งจะทำให้มีส่วนแบ่งตลาดเกินครึ่ง
แล้วก็จะเหลือผู้ประกอบการอยู่เพียงแค่สองราย
รัฐบาลไม่ไม่รู้ร้อนรู้หนาว
สุดท้ายออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงที่เป็นการสนับสนุนอีกด้วยซ้ำไป
แล้วประชาชนอยู่ที่ไหนในสมการของท่าน
เวลาที่เจ้าสัวมีปัญหาเนี่ยท่านประธานครับเจ้าสัวมีปัญหาเนี่ย หรือมีปัญ
เรื่องโครงสร้างทางเศรษฐกิจต่าง

ในขณะที่พี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อน
จะไปเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลบ้าง
ไม่มีโอกาสแม้แต่เห็นเงาของพลเอกประยุทธ์

เป็นม็อบของชาวนาอยู่มาเดือนนึงแล้วอะ

เคยที่จะคิดไปหาเขาไหมไม่มี
นี่คือรัฐบาลชุดปัจจุบันที่ท่านบกพร่อง
ปัญหาอีกประการ คือตัวเลขความยากจนครับ

คนจนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนเนี่ย
มีสูงถึง สี่จุดแปด ล้านคน

แต่หากนับคนที่พ้นจากเส้นความยากจนมาเพียงปริ่มน้ำ

หมายความว่าคนจนจริงๆในประเทศไทยเนี่ยมี
ประมาณ สิบ ล้านคนในปี หกสี่ ปีที่แล้ว
แต่ข้อเท็จจริงที่ผมจะหยิบมาสื่อสารท่านประธานดูกราฟ

ในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาที่พลเอกประยุทธ์อยู่ในอำนาจเนี่ย
ตรึงเส้นความยากจนไว้โดยตลอด
ตั้งแต่ท่านเข้าตำแหน่งมาอยู่ที่ สองพันหกร้อย กว่าๆเนี่ย
มาวันนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาท

แล้วราคาสินค้าค่าครองชีพเขาขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว
แต่นี่ตรึงราคาเส้นความยากจนไว้โดยตลอด

จะเป็นตัวตัดสินว่ารัฐบาลจะต้องอุดหนุน
จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไหนกลุ่มไหน

ไม่ให้เขามีสามารถลืมตาอ้าปากได้
วันนี้เนี่ยผมเอาเงิน สองพันห้าร้อย ไปโยนให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ถามว่าท่านอยู่ใช้ครบเดือนท่านอยู่ได้ไหมอะ
ก็เทียบดูกันครับก็มาวัดดูกัน

และการที่ท่านจะต้องแจกบัตรสวัสดิการเพิ่มขึ้นถึงเป็นยี่สิบล้านใบเนี่ย
นี่คือตัวบ่งชี้ครับถึงความล้มเหลวในการบริหารของรัฐบาล
ผม ส่วนตัวผมยอมรับนะครับว่าเงินจำนวนนี้มันมีความจำเป็นกับพี่น้องประชาชน ที่เดือดร้อนจริงๆ
แต่นี่มันคือวิธีการของรัฐบาล ในการบีบให้จน แล้วแจก เป็นเพียงการซื้อเสียงล่วงหน้าโดยใช้เงินหลวง
ตลอดเจ็ดปีเนี่ยคนจนเพิ่มมาตลอดครับพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศ
แล้วก็อย่าบอกว่ามันเป็นเพราะว่าโควิดนะครับ
เพราะตัวเลขมันเกิดตั้งแต่ปียกตัวอย่างปีห้าแปดถึงปีหกหนึ่งเนี่ย
ตัวเลขคนยากจนเพิ่มขึ้นมาล้านแปดแสนคนน่ะ มันก่อนโควิด จนมีโควิดตัวเลขนี้ถีบตัวสูงขึ้นไปอีก
เพราะอะไรเพราะการบริหารงานที่ผิดพลาด
สิ่งที่รัฐบาลปฏิบัติมาโดยตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีสองอย่างครับหนึ่ง
รีดภาษีสอง กู้เงิน
รีดภาษีเนี่ย ซึ่งเป็นภาระของพี่น้องประชาชน
มีแต่แผนการรีดภาษียกตัวอย่างภาษีหุ้นท่านก็จะไปรีดเอากับบุคคลธรรมดาในตลาดหลักทรัพย์
ภาษีคริปโตตลาดใหม่มูลค่าล้านล้านบาทเป็นตลาดไร้พรมแดน
รัฐบาลไม่เห็นศักยภาพ รัฐบาลเห็นแต่ช่องทางในการรีดเงินรีดภาษี
จะไปเก็บเอากับค่าเทรดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกข่าวมาแล้ว
ท่านเก็บสามร้อยบาทท่านได้เงินพันล้าน
ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยเขากำลังแข่งกันฟื้นตัวเรื่องการท่องเที่ยว

ไอ้สามร้อยบาทนี่แหละจะเป็นตัวไล่แขก
ไล่ให้เขาไปเที่ยวต่างประเทศเดินทางไปประเทศอื่นแทนประเทศไทย

ภาษีความเค็มปีนี้จะเริ่มแล้วปีหกห้า
ภาษีน้ำจะเก็บเอากับเกษตรกรที่ใช้น้ำทำการเกษตร
ภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง
ปีนี้ท่านจะปรับเพิ่มเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์จะเก็บเพิ่มขึ้นสิบเท่า
ภาษีส่วนสรรพากรก็ไปนั่งไล่เก็บกับคนหาเช้ากินค่ำ
หนักที่สุดอันนี้สำคัญที่สุดข้ามไม่ได้
ภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล
ท่านเนี่ยเก็บห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์เก้าสิบเก้าสตางค์มาเจ็ดปี
บนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผู้ใช้ดีเซลทุกคน
พวกผมเรียกร้องให้ลดให้ปรับออกให้ลดให้ลด
ท่านไม่ฟังล่าสุด เมื่อสองวันก่อนท่านเพิ่งออกมาว่า
ครม.เพิ่งออกมาว่าจะปรับลดให้สามบาท
คือช้าไปแล้วก็น้อยไปด้วย มันไม่ทันแล้ว เพราะอะไร
ท่านประธานครับ เรียกร้องไปเป็นปีแต่ท่านไม่ทำเนี่ย
ถ้าท่านฟังพวกผมนะครับ ปรับลดภาษีน้ำมัน
สรรพสามิตน้ำมันดีเซลมาปีที่แล้วนะครับ
วันนี้สถานการณ์ราคาสินค้าแพงจะไม่หนักหน่วงอย่างที่เป็นอยู่
เพราะราคาน้ำมันที่สูงเป็นปัจจัยหลักในการผลักดัน
ราคาสินค้าในตลาดมันถีบตัวสูงขึ้น
ถ้าท่านทำตั้งแต่ปีที่แล้วคนจะไม่เดือดร้อนอย่างปัจจุบัน
แต่ท่านไม่ทำหนักไปกว่านั้น
การปรับลดน้ำราคาน้ำมัน การปรับลดภาษีสรรพสามิตของดีเซล สามบาทเนี่ย
ท่านไม่ได้แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน
แต่ท่านแก้ไขปัญหาให้รัฐบาล
แก้ไขเฉพาะปัญหาในเรื่องของ
กองทุนน้ำมันติดลบเท่านั้น
ราคาหน้าปั๊มที่พี่น้องประชาชนไปจ่าย

ท่านดูสิครับท่านประกาศปรับลดสามบาทเนี่ย

ปรากฏเบนซินถีบตัวสูงขึ้น

ท่านแก้ปัญหาให้ตัวเอง

จากผิดที่ผิดทางผิดเวลาแล้วเนี่ย

กับการเติบโตทางเศรษฐกิจ

วันนี้กู้มาเนี่ย

จำนวนมหาศาลให้ลูกหลานในอนาคต

ดูกราฟชันดิ่งเลยอะ

การบริหารที่ผิดทิศผิดทาง
ทำให้ประเทศไทยขาดความเสียความสามารถ

เติบโตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย

ท่านถึงบริหารพังไม่เป็นท่า

เหยียบแผ่นดินเนี่ย สุดท้ายการท่องเที่ยวอยู่ในทิศทางที่น่าเป็นห่วง
เรื่องของระบบคมนาคมขนส่ง ทางรางเนี่ยจริงๆแล้วทางรางรถไฟเนี่ย
ประเทศไทยควรจะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคแต่การบริหารของท่านผิดพลาด
วันนี้เราโดนต่างเพื่อนบ้านแซงหน้าไปหมด ลาวมีรถไฟความเร็วสูง
ล่าสุดเนี่ยนะครับเปิดมาสองเดือนขนคนระหว่างลาวกับจีนไปแล้วหนึ่งล้านคน
ขนสินค้าไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ตัน นี่คือโอกาสที่เสียไป
ทำให้เราเสียโอกาสในการที่จะส่งประชาชนของเราเข้าไปสู่ตลาดใหม่ที่มีศักยภาพ
แล้วก็สร้างเศรษฐีใหม่ให้กับคนไทยเราเสียโอกาสไปแล้ว
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะเจออะไรบ้าง คนไทยจะต้องเผชิญกับอะไร
อันนี้นายกรัฐมนตรีฟังแล้วจำนะครับแล้วมาตอบด้วยว่าถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้
ท่านจะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศประเทศไทยอย่างไร
อย่างแรกเลยปัญหาราคาสินค้าแพงผมได้พูดไปในช่วงต้นแล้ว
แรงกดจากต่างประเทศเรื่องของเงินเฟ้อแรงกดในเรื่องของราคาน้ำมันที่ถีบตัวสูง
หมูซึ่งยังหายไปจากตลาดสุดท้ายราคาสินค้าจะถีบตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ
สอง ราคาน้ำมันไม่มีทางลดลงครับเพราะว่าสถานการณ์ความไม่มั่นคงในสถานการณ์น้ำมันโลกเนี่ย
มันยังคงอยู่ ราคามีโอกาสที่จะถีบตัวสูงกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีก
สุดท้าย ประเทศไทยเนี่ยต้องใช้เงินไปนำเข้าน้ำมันน้ำมันเข้ามาเนี่ย
เป็นจำนวนมหาศาลปีที่แล้วเราขาดดุลเพิ่มเติมเนี่ยสี่แสนล้านบาทกับการเอาน้ำมันเข้านะครับ
เป็นเงินของประชาชนที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น
อย่างเช่นอเมริกาเนี่ยเขาปรับขึ้นเนี่ยไทยเราก็ต้องขยับขึ้นตาม
ก็เดือดร้อนพี่น้องประชาชน สี่ คนไทยจะไม่มีกำลังซื้อครับ
ความต้องการสินค้ามี แต่มันไม่มีเงิน แต่มันไม่มีเงิน
ห้า รัฐบาลถังแตก วันนี้กู้มาเยอะมาก
กู้ทั้งงบประมาณขาดดุลกู้ทั้งตามพรกหนึ่งจุดห้าล้านล้านบาท
วันนี้อยากกู้อีกถามว่าอยากกู้ไหมอยากกู้

เพราะไม่มีความมั่นใจในเสถียรภาพที่จะควบคุมเสียงข้างมากในสภา
พรกกู้เงินไม่กล้าเอาเข้าสภา
สุดท้ายแล้วเราจะแก้ไขปัญหาประเทศชาติอย่างไร

การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของของประเทศไทยเนี่ย
ยังเก่ง สามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ยังเก่ง

มันจะ จนมันจะแพงทั้งแผ่นดิน
จนทั้งแผ่นดินพังทั้งแผ่นดินอย่างที่ได้กล่าว

วิธีการออกจากวิกฤตมี

ผมจะเป็นข้อเสนอแนะผ่านไปยังรัฐบาล
รัฐ ที่ควรจะเป็นผู้หาทางออกกับวิกฤตเนี่ย
ปรากฏว่าท่านเนี่ยเป็นศูนย์กลางของปัญหา

เป็นศูนย์กลางของปัญหาทั้งมวล
วันนี้เนี่ยความมั่นใจต่อตัวท่าน
ในการที่จะนำพาเศรษฐกิจมันไม่เหลือ

ความรู้ความสามารถท่านไม่พร้อม

มีให้เลือกสอง สอง สองตัวเลือก
ท่านลาออกให้สภาดำเนินการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่
หรือสองยุบสภาครับ

ให้โอกาสคนไทยได้มีโอกาสเลือกนายกรัฐมนตรี
ที่มีความพร้อมมีความสามารถ
เข้ามานำพาประเทศแทน

ท่านบอกว่าท่านไม่ยุบสภาเพราะว่า
ท่านบอกว่าเปลืองงบประมาณในการเลือกตั้ง
ท่านประธานครับอยู่มาเจ็ดปีเนี่ยนะครับ
ใช้เงิน สร้างหนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้นห้าล้านล้านบาทเนี่ย
ปีหนึ่งตกเฉลี่ยเจ็ดแสนล้านบาท

หยุดสร้างหนี้แบบพลเอกประยุทธ์สองวันเนี่ยนะครับ
ได้เงินเลือกตั้งแล้วครับ สี่พัน ล้าน
ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งจะใช้เงินงบประมาณมากเพียงไรก็ตาม
มันไม่สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ
เท่ากับการที่พลเอกประยุทธ์จะอยู่ในตำแหน่งต่อไปครับ